เชิญ ค่ะ อะ เริ่มครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคือ
ผมทำงานด้านการตรวจสอบการทุจริตมาประมาณสัก

ร่วมสิบปีด้วยกัน แล้วก็ดำเนินคดีกับ ครับ

ข้าราชการประจำระดับประหลัดกระทรวงนะฮะ

น่าจะถูกไล่ออกไปประมาณเป็นร้อยคนแล้ว

ผลดำเนินคดีเกือบหมดทุกคนเกือบหมดทุกคน

โจทย์ที่หนึ่งในการโครงการรับจำนำข้าว
ของคดีของพรรคเพื่อไทยเดิม

เจ็ด ให้ยึดทรัพย์ทั้งครม.ทั้งหมด

เป็นคนถูกติดคดี ถูกตั้งปปชตั้งครับ

ไม่ว่าจะเป็นโครงการทุจริตในสกสคก็ถูก
ไล่ออกถูกยึดทรัพย์กันเกือบหมดแล้วนะฮะ

ประหลัดกระทรวง ศึกษาธิการ
ก็ถูกให้ออกจากราชการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คณะกรรมการอุทธรณ์ไม่สามารถอุทธรณ์ได้
ก็ยังมีอดีตรัฐบาลที่ถูกตั้งอนุไต่สวนอยู่
อยู่ประมาณสองคนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธิการ
กับ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
อีกหลายอีกหลายโครงการด้วยกันซึ่งผมดำเนินคดี
ว่าจะเป็นกรณีโครงการตำบลละห้าล้าน
ผมก็ร่วมมือกับปปชแล้วก็ปปทดำเนินการตรวจสอบ
รวมทั้งการทุจริตในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เรานำกำลังในการตรวจสอบการทุจริต
ในช่วงปีห้าเจ็ดเนี่ยประมาณหกเดือนด้วยกัน
ทั้งหมดประมาณสี่สิบกว่าอบจเราก็ตรวจสอบมาหมด
จนโดนมสี่สี่ทั้งหมดนะฮะ
คือเอาง่ายคือมันเป็นอาชีพของพักเรา
คือพรรคปราบโกงครับ มันเป็นอาชีพของเรา ครับ
นี่คือไม่ได้เป็นนโยบายแต่เป็น อาชีพ อาชีพ
เป็นอาชีพแล้วที่ผ่านมาการันตีว่ามีผลงานเป็นรูปธรรม
ถูกต้องครับไปถามรัฐมนตรีทุกคนฮะ

นี่คุณพาดพิงไปหลายพรรคแล้วนะ